เป็นความทุกข์ใจของเศรษฐินี
แต่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นอดีตซะแล้ว
เพราะว่าปั๊มน้ำมันที่เปิดเอาไว้ห้องเช่าที่ดินทุกสิ่งทุกอย่าง
ป้าบอกป้าจะประกาศขายให้หมด
ถ้าคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งอยากจะซื้อได้เลย
ทำไมเพราะป้าบอกว่าปั๊มน้ำมันนี้กำลังจะเจ๊ง
ขอเชื่อไว้ก่อนขอเชื่อไว้ก่อนแบบนี้ คือคือเราเคยเห็นแต่ข่าวนะเวลามาเติมน้ำมันสักพันสองพัน
แล้วก็ชักดาบคือขับรถหนีเลย

คือคุณป้าก็คงใจดีมากก็ให้เชื่อไว้ก่อนที่คุณน้ำแข็งบอก
ทั้งที่จริงก็มีบินเอาไว้ด้วยนะคุณ
มีบงมีบินเอาไว้เรียบร้อยเลยจดไว้หมดแต่ไม่ยอมมาจ่าย
งั้นแปลว่าป้าน่ะใจดีตั้งแต่ให้ยอมให้เขาเชื่อแล้วไงถูกไหม
โถคุณผู้ชมคะเรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยนะคะจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เอาแผ่นป้ายในปั๊มน้ำมันนี้ไปโพสต์แล้วข้อความอย่างที่บอก
เดี๋ยวเร็วนี้ปิดกิจการนะถูกลูกค้าโกงน้ำมันไปเป็นล้านแล้วค่ะแล้วก็
ตอนท้ายบอกกราบลูกค้าช่วยกลับมาใช้หนี้ด้วย
กราบมาผ่อนก็ยังดีนะคะโอ้ยทีมข่าวของเราเห็นแบบนี้ก็เลยอยากจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตกลงเขาเอาป้ายมาแปะไว้ทำคอนเทนต์หรือเปล่า
ไปดูกันหน่อยค่ะไปเจอเจ้าของปั๊มน้ำมันค่ะคุณป้าสิริการรักวิธรรม
อายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะ ปั๊มน้ำมันแห่งนี้อยู่ริมถนนบ้านครัวหน้าพระลานนะคะ
ในอำเภอบ้านหมอค่ะที่สระบุรีป้าสิริการบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ที่ขึ้นป้ายปิดกิจการแบบนี้นี่มันคือเรื่องจริงนะหนูเอ้ย
ไม่ใช่ว่าทำคอนเทนต์พอลูกค้าเนี่ยมาเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเงิน
ตอนนี้เป็นหนี้เป็นล้านแล้วว่าแล้วส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุก
มีหลักฐานมีบินทุกคัน ปั๊มไม่มีเงินถึงขั้นจะไปซื้อน้ำมันมาขายด้วยซ้ำค่ะ
น้ำมันจ้ะเขามาเซ็นน้ำมัน น้ำมันเพื่อไปวิ่งงานเขานั่นแหละ แล้วจะปิดกิจการยังไงครับ ปิดสิมันไม่มีเงินไปซื้อน้ำมันมาให้คนอื่น แล้วหมุนเวียนก็ไม่มีเงินแล้ว ร่วมล้านนะจ้ะ ถูกโกงไปเท่าไหร่ครับ แล้วมันเป็นเพราะว่าเป็นรถอะไรครับ ส่วนมากเป็นรถหัวลาก โอ้โหแล้วป้าบอกแบบนี้นะไอ้ที่ประกาศขายเนี่ย
ฉันไม่ได้ขายปั๊มอย่างเดียวนะที่ดงที่ดินเนี่ย
ฉันขายพร้อมที่ดินหมดเลยแล้วยังรวมไปถึงยังมีห้องเช่าอีกนะ
ที่อยู่ตรงบริเวณนี้ป้าบอกประกาศขายหมดใครจะซื้อก็ซื้อครับ
แล้วตอนนี้เป็นหนี้เพราะไปกู้เงินธนาคารมาสามล้านบาท
ต้องเอาเงินมาใช้หมุนเวียนใช้จ่ายในปั๊มน้ำมันนี่แหละ
แม้แต่เงินจะส่งดอกธนาคารยังไม่มีกำลังจะล้มละลายแล้ว
ที่ป้าบอกว่าส่วนใหญ่ที่เป็นรถบรรทุกที่ติดหนี้ค่าน้ำมันแล้วไม่มาใช้
ไม่มาจ่ายเนี่ยหลายคนก็งงรถบรรทุกพอเติมเต็มมันจะกี่บาทที
แล้วก็รถบรรทุกเขาหนีเหรอคุณป้าบอกนี่คือมันไม่ใช่รถบรรทุกเป็นคันสองคัน
คือเป็นบริษัท ตัวเจ้าของเองสมมติมีรถบรรทุกอยู่ในบริษัทสัก สามสิบสี่สิบ คัน
เอามาเติมแล้วก็เชื่อไว้หมดเลยเชื่อแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ฮะ
พอมาเติมกันเยอะหลายคันเข้าโอ้โหไอ้ที่มาเติมแล้วชักดาบไม่จ่ายตังค์เนี่ย
สามล้านนะ แล้วพอเวลาเขาไม่จ่ายเราก็ต้องเอาเงินเพื่อไปซื้อน้ำมันมาอีก ครับ
ถูกไหมแล้วป้าก็บอกว่าป้าไม่มีแล้วนะคะขนาดที่ไปกู้ธนาคารตอนนี้ก็ยังไม่มี
จะผ่อนดอกเลยด้วยซ้ำ ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะทำยังไง ครับ
สิริการบอกว่าจริงๆเคยไปแจ้งความแล้วนะอยากให้ตำรวจเนี่ยมาช่วย
แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความคุณป้าบอกว่าเรื่องนี้ตำรวจเขาชี้แจงมาว่ามันเป็นคดีแพ่ง
ก็คือให้ไปจ้างทนายความไปฟ้องร้องกันเองก็เลยรู้สึกหมดกำลังใจหมดที่พึ่ง
ก็เลยตัดสินใจทำป้ายแบบนี้ออกมาแขวนนั่งเปิดเนี่ยบัญชงบัญชีเนี่ยบินเงินสดอะ
ให้ผู้สื่อข่าวดูด้วย เข้าใจป้าเลยนะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่ามาเชื่อรอบแรกไม่จ่าย
พอไอ้รอบต่อไปจะมาเติมจริงไม่ควรให้เติมเลย ไม่คือป้าบอกเห็นว่าเป็นเหมือนบริษัทไงคุณ
คือมีรถบรรทุกอยู่ในสังกัดเยอะก็เลยโอเคยอมให้เห็นเขาเป็นบริษัทใหญ่
คุณดูบินเงินสดสิเป็นปึ้งเป็นร้อยใบอะ
แล้วตอนนี้ป้าบอกเอาอย่างนี้ได้ไหมเจ้าของเจ้าของรถบรรทุกที่มาเติมน้ำมันอะ
คุณผ่อนจ่ายป้าก็ได้นะป้าก็บอกว่าอยากให้มาผ่อนจ่ายกันหน่อยค่ะ
นี่ป้าขึ้นป้ายไว้ว่าจะกราบเนี่ยอย่าให้ป้าได้กราบจริงเลย
คุณเป็นแบบลูกหนี้นะคุณต้องมาผ่อนจ่ายหน่อยนะฮะ